กลุ่มผู้ชุมนุมที่บริเวณหน้าสารอาญารัชดา

ข่าวของเรานะคะสดจากหน้าศาลอาญารัชดา
ค่ะ ค่ะคุณภาคภูมิคุณเขมสอนค่ะการชุมนุมของกลุ่มรีเด็ม

โค้งสุดท้ายของการแจ้งที่จะประกาศการยุติการชุมนุมแล้ว
เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะทางกลุ่มรีเด็มได้มีการประกาศว่าการชุมนุมวันนี้
ไปย้อนดูบรรยากาศในช่วงแรกก่อนนะคะ
ตั้งแต่เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะมีการตั้งขบวนบนถนนผนโยธินค่ะ
ซึ่งทางกลุ่มรีเด็มก็ถือทงสีแดงมีข้อความรีเด็มนำขบวน
พร้อมการเคาะกระทะเป็นจังหวะบนพื้นถนนช่วงหนึ่ง
ก็มีการนำภาพใบหน้าของพลเอกประยุทธ์นะคะวางเรียงรายบนพื้น
ผู้ชุมนุมก็มีการตะโกนขับไล่พระเด็จการพร้อมกับมีการชูสัญลักษณ์สามนิ้วระหว่างการเดินเท้าด้วยค่ะ
จากนั้นนะคะก็ มาถึงเวลาประมาณสิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที
ทางกลุ่มก็ได้มีการปิดถนนฝั่งถนนรัชดาพิเศษขาเข้าค่ะ
ที่จะมุ่งหน้าแยกลาดพร้าวเต็มช่องทางค่ะ
จากนั้นค่ะทางพันธุ์ตำรวจเอกประสบโชคเอี่ยมพินิษฐ์ค่ะ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลพหนโยธินนะคะ
ก็ได้ประกาศให้ผู้ชุมนุมชุมนุมด้วยความสงบเรียบร้อยค่ะ
ซึ่งหากการชุมนุมในวันนี้นะคะไม่ปฏิบัติตามกฎ
ตามกฎหมายเจ้าหน้าที่ก็จะต้องดำเนินการอย่างเด็ดขาดค่ะ
พร้อมกันนี้นะคะก็มีการกล่าวอ้างโดยมีการเตือนถึงคำสั่งที่มีคำสั่งสารค่ะ
ห้ามไม่ให้เข้ามาบริเวณในศาลหรือรอบศาล
กระทำการที่ก่อให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยค่ะ
นำเอาขยะนะคะส่วนหนึ่งค่ะมาวางไว้
บริเวณประตูทางเข้าของสารอาญา

มวลชนนะคะได้มีการนำไปวางไว้ตรงบริเวณทางเข้าสารนะคะ
ได้มีการ เผาขยะนะคะ
แล้วก็มีการเชิญชวนให้มวลชนที่มาร่วมในวันนี้ค่ะ

แล้วก็จากนั้นค่ะหลังจากที่มีการแสดงเชิงสัญลักษณ
การเผาขยะที่นำมาทิ้งหน้าศาลนะคะ
มวลชนทุกคนทางแก่นนำกาดก็ได้มีการ เก็บขยะที่มีการเผา
แล้วก็เคลียร์พื้นที่เพื่อป้องกันบุคคลที่๓
ที่จะมาป่วนหรือว่าเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่ค่ะ
ซึ่งการชุมนุมในวันนี้นะคะถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่าได้มีการพูดคุยกับแกนนำบางคน
บอกว่าจริงแล้ววันนี้ก็อยากจะให้การชุมนุมยุติในเวลายี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ
แล้วก็แก่นำบางคนเนี่ยก็บอกว่าการชุมนุมวันนี้ทุกอย่างเนี่ยก็มีการเคลื่อนไหวตามกำหนดการนะคะ
แต่ว่าล่าสุดนะคะทางด้านเลยทางตรงบริเวณมหาวิทยาลัยราชพัฒนจันทร์เกษมค่ะ

ในรถนั้นจะมีผู้ต้องหาที่เป็นกลุ่มมวลชนของกลุ่มดีเด็มนะคะ

ซึ่งทางกาดก็ได้มีการประกาศนะคะให้กลุ่มกาดเนี่ยได้มาล้อมตรงรถไว้นะคะ
เพื่อที่จะมาดูในเรื่องของทางกลุ่มว่ามีการคุมขังอยู่นะคะ
ส่วนในเรื่องของความปลอดภัยนั้นนะคะทางกาดก็มีการดูแลอย่างเต็มที่ค่ะ
และตอนนี้นะคะก็หากนับเวลาย้อนดูนะคะเหลืออีกไม่กี่นาที

ฬิกาการชุมนุมก็จะมีการประกาศยุติแล้วค่ะ

ตั้งแต่ บริเวณห้าแยกลาดพร้าวนะคะจนถึงหน้าสารอาญารัชดา
รายงานสดจากด้านหน้าศาลอาญารัชดาพิเศษค่ะ
ขอบคุณคุณสิริวัลนะคะทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็ยืนยันว่า
ที่บริเวณนี้จะมีการยุติการชุมนุมในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะคะ ครับ